คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเข้าไปงัดตู้บริจาคเงินในวัดนะฮะ
แล้วก็ได้เงินไปสักประมาณห้าพันบาท

คนนี้เคยเข้ามาขอเงินอัตมาจำได้

ผมไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกินครับ
ก็เลยเข้ามาขโมยเงินจากวัดไป

ในกุฏิของพระครูศรีพัทราธาดาเจ้าอาวาสวัดจรุนราชนะฮะ
ตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

หนุ่มคนนี้ผู้ชายคนนี้ขี่รถเข้ามา

งัดกระจกตู้บริจาคจนแตก

แล้วก็ได้เงินไปสักประมาณห้าพันบาท

ผู้ก่อเหตุก็คือนายพระราดร

คนนี้แหละครับอยู่ที่บ้านพักในพื้นที่

เขาเองก็รับสารภาพนะครับ

จะจริงเนี่ยต้องการจะมาที่วัดเนี่ยนะ

พระครูศรีพระธาธาดาเพราะตัวเองไม่มีเงินใช้จ่ายในครอบครัว
มีลูกชายสองคนคนโตเนี่ยอายุสามขวบคนเล็กอายุเจ็ดเดือน
ทั้งสองคนก็ยังกินนมอยู่ยังไม่อดนมนะเขาเข้าไปที่วัดแล้ว
ไม่รู้ทำยังไงหันซ้ายหันขวาไปเจอตู้บริจาค
ก็เลยใช้กันไกลงัดตู้เลยแล้วก็นำเงินใส่กระเป๋าไปแล้วก็ออกไปครับ
เราได้เงินเอาไปทำอะไรครับ ก็เอาไปกินใช้แล้ว เอานั้นเอาไปทำรถด้วย เอารถอะไรฮะ รถเครื่อง เราได้เอาไปเล่นติดยาอะไรไหม ก่อเหตุไปกี่ครั้งแล้วพี่ อ้าว ก็ครั้งแรก ครั้งแรกนะ แต่ว่าผู้ต้องหาบอกว่าได้เงินไปเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะ
แต่ว่าท่านพระท่านเองก็บอกว่าในตู้มันมีเงิน
ท่านเองก็เลยถ่ายรูปบัตรประชาชนเอาไว้นะแล้วตอนนั้นเนี่ยที่มาเนี่ยพระท่านเองก็ให้เงินไปสามร้อยแล้วก็นมกล่องอีกจำนวนนึง
แต่พอนายคนนี้ได้เงินไปแล้ว

แล้วก็ไม่คิดนะว่านายคนนี้จะเดินทางกลับมาที่วัด
แล้วก็มานัดมางัดตู้บริจาคอีกอะไรแบบนี้นะฮะ